ทำนามาหลายสิบปีแล้วค่ะแต่ เกิดปัญหาน้ำท่วม
แล้วไล่นาเราไม่ไปหมดเหรอคะ

ข้าวที่ตั้งใจทำกันมาตั้งใจว่านกันมาก็เสียหายหมด
ตอนที่ท่วมจัดเลยเนี่ยท่วมอยู่กี่เดือน

พอนาล่มอย่างนี้จะต้องเป็นหนี้

เพราะหนูไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นพ่อยิ้ม

จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ไม่เป็นทาสใคร
และมีน้ำใจ